เห็นลูกแล้วเป็นยังไงตอนนั้น คือหนูหมอให้เข้าไปอาบน้ำลูก
หนูหนูไม่กล้าเข้าไปหนูให้พ่อเข้าไป หนูหนูทำใจไม่ได้
หนูยังรับไม่ได้หนูยังคิดว่าลูกหนูยังไม่ตายเลยทุกวันนี้
ออกจากท้องมาได้แค่สิบเจ็ดวัน
ทุกวันนี้ น้องมาวินคุณพ่อคุณแม่ตัดสินใจ ฝังไว้ที่วัดนะฮะ
ตามความเชื่อ ของทางครอบครัว คือถ้า ถ้าเด็กเกิดมาฟันยังไม่ขึ้นเนี่ย
เขาจะไม่เผา ใช่ครับเขาบอกว่าเหล็กจะไม่เผา ค่ะ
ซึ่งทางโรงพยาบาลก็ได้แค่พูดว่า จะให้ทางสปสจ.
เข้ามาช่วย วันนี้ก็ไปคุยก็ยังได้คำตอบเดิม
ซึ่งลูกหนูตายอะพี่ ถ้าเป็นลูกเขาบ้างอะ
เขาจะอกแตกตายเหมือนหนูไหม เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่อง
ทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์
บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง